ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางเรือประมงเลย
ปรากฏทำให้เนี่ยนะฮะหนุ่มชาวประมงเนี่ย
ตกน้ำไปเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังในการค้นหา
คุณผู้ชมฮะนี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลแหลมตะพุกลุก
ขออภัยแหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตำรวจสพปากพนังเข้าตรวจสอบเหตุ
พบคนถูกฟ้าผ่าตกจากเรือจมน้ำทะเลจนเสียชีวิตนะครับ
โดยพบกลางทะเลอ่าวไทยห่างจากฝั่งประมาณสองกิโลเมตรครับ
เจ้าหน้าที่และชาวประมงพื้นบ้านได้นำเรือประมงออกไปนำศพกลับเข้าฝั่ง
ผู้เสียชีวิตคือนายจรินพลสุวรรณอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้
เขากับลูกชายนำเรือประมงพื้นบ้านออกหาปลากลางทะเลอ่าวไทยตามปกติแหละ
ซึ่งช่วงเช้าท้องฟ้ามันเปิดไม่มีเมฆฝน
กระทั่งช่วงสายหน่อยสิบโมงอยู่ฟ้ามืดครึ้มนะคุณนะ
แล้วก็มีพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก
เขาและลูกชายพยายามนำเรือกลับเข้าฝั่ง
ลูกชายนั่งหัวเรือปรากฏว่าระหว่างนั้นฟ้าผ่าเปรี้ยง
เปรี้ยงตรงลงมาที่ร่างลูกชายเลยนะฮะ
ที่ลูกชายจะพลัดตกจมทะเลศูนย์หายไป
หลังเกิดเหตุตัวพ่อก็ยังขับเรือวนเวียนอยู่ตรงนั้นคุณ

ต้องตามหาลูกชายแต่ไม่พบครับ

แล้วก็ทุกฝ่ายระดมกำลังค้นหาตลอดวัน
มาพบลูกชายเช้าวันนี้นะครับ

ก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

เพราะว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ